โดยบอกว่าอยู่ที่ชนบุรีแล้วคนที่โพสต์เนี่ยก็เป็นแม่ของเด็กนะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ยาวมากครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห
เราเห็นยังสลดใจยังตกใจถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ของหนูน้อยคนนี้นี่
ต้องพูดถึงเลยว่าหัวจิตหัวใจจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นคลิปลักษณะการแอบถ่ายนะฮะ
เสียงร้องของเด็กเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาเป็นภาพเสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับ
คนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า คือเขียนไว้เลยนะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าทำไมต้องเกิดกับลูกฉันด้วยนะฮะ

โดยคนโพสต์คลิปบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแม่ของเด็กนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานที่รับเลี้ยงเด็ก
เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
เมื่อสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
คือตอนนี้เด็กได้รับการช่วยเหลือมาแล้ว
นำไปรักษาแล้วก็ไปสแกนสมองแล้วนะครับ
แต่ยังต้องอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลไปก่อน
เหมือนกับแม่เนี่ยเขาเอาไปฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กค่ะ
แม่ก็คงจะสังเกตแล้วมั้ง

คือมันเห็นแล้วมันทรมานว่าทำไมลูกเราต้องไปเจออย่างนี้

ลูกเราน่าจะอยู่กับคนที่ดูแลได้ดีที่สุด
แล้วเราก็ไว้ใจให้เขาดูแล

ก็ความคืบหน้าถ้ามีมากกว่านี้เดี๋ยวตามให้นะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาก่อน